พาคุณผู้ชมไปดู เรื่องของโจรกันหน่อยนะคะ ครับ
เป็นโจรขโมยกางเกงใน

มาอีกแล้ว มาที่จังหวัดตรัง

ตากไว้ที่หน้าบ้านเช่าดิฉันเหรอคะ เอาคุณ

มิดชิดค่ะไม่ค่อยโหนจนทะยานนะคะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเช่าแห่งนี้นะคะ
เห็นภาพคนร้ายค่ะนี่ค่ะลงมือขโมยชุดชั้นใน
ตากไว้หน้าบ้านเช่าพื้นที่หมู่ที่๒
ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรัง
เหตุการณ์นี้ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ซึ่งนายสมชายบุญชัยและพันรยา

เปิดกล้องวงจรปิดให้กับตำรวจสพเมืองตรังดู
พบว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าบ้านเช่า
เข้ามาดูลาดเหลาก่อนสักพักนะไม่ได้ขโมยเลยนะคะ
ก่อนที่จะสบโอกาสมองซ้ายมองขวาไม่มีใครค่ะ
เข้าไปขโมยชุดชั้นในเก็บกลับไปแบบไหน
เก็บใส่ไว้ในกางเกงของตัวเอง
ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ดูจากห้องเช่าค่อนข้างจะเปิดนะไม่มีรั้วด้วย

ใช่ค่ะด้านตำรวจตรวจสอบบริเวณบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะเช็คกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่อไป
เพื่อที่จะดูว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปทางด้านไหนนะคะ
แล้วก็ตรวจสอบทะเบียนด้วยจะได้หาตัวมาดำเนินคดีได้

หรือว่าเอามาเก็บตักในบ้านเดี๋ยวมันไม่แห้ง